ทีนี้มาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมเก๋งฟอร์ดเกียร์อาดูคันนี้หน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆถึงใส่เกียร์อาแล้วถอยมาชนรถคันอื่นแล้วชนหลายคันด้วยเอาดูภาพค่ะ
สถานีวิทยุอสมท มันมันเป็นอะไรอะแม่งบ้าบออะ พระราชสำนัก เออแม่งบ้าชัดๆเลยอะ
คุณผู้ชมงงไหมเกิดอะไรขึ้น

คือเนี่ยค่ะรถคันที่ติดกล้องนี้เป็นรถเบนท์สีแดงนะ
แล้วเขาก็บอกว่าไม่รู้เรื่องเลยจู่เนี่ย
ขับมาเจอฟอร์ดชนกับคู่กรณีก่อนเนี่ยข้างหน้าอันนี้

แล้วหลังจากนั้นเนี่ยรถเบนส์แดงคันที่ติดกล้องนี้ก็จะขับรถไปปกติ
ปรากฏว่าเนี่ยไปเหมือนแบบจังหวะนี้หรือเปล่าไม่รู้ที่ทำให้รถฟอร์ดคันนี้เขาดูไม่พอใจ
แล้วดูสิแทนที่รถฟอร์ดเหมือนจะขับไปไปเลยอะ
แต่เปล่านะรถฟอร์ดเขาก็ขับไปแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูมันมีจังหวะที่เขา เบรกแล้วก็พยายามจะถอยหลังมาชนนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งเจ้าของรถเบนส์คันที่ติดกล้องเนี่ยเนี่ยจังหวะเนี้ยที่ถอยมาชนอีกเนี่ยนะคะ
เขาเล่าเหตุการณ์บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
บอกว่ารถเธอก็จอดให้รถฟอร์ดไปก่อนนะ เหมือนกับเขาโมโหหรืออารมณ์ค้างยังไงไม่ทราบเนี่ยถึงถอยมาชนรถเธออีกเธอบอกว่าเธองงมากเพราะว่ารถเธอเนี่ยไม่ได้เป็นคู่กรณีกับรถฟอร์ดคันนี้ไม่ได้มีเรื่องมีราวกันมาก่อนเลย แล้ว ทำไมรถฟอร์ดถึงถอยชนเธอถึงสองรอบ
โชคดีนะที่ฝ่ายชายแฟนเธอมีสติแล้วก็รีบขับเบี่ยงหลบสวนออกไปเลยรถฟอร์ดก็ยังจะขับตามมานะจนแฟนเธอต้องไปจอดที่ป้อมตำรวจแล้วรถฟอร์ดถึงขับหนีไปอะ
เพราะจังหวะนี้พอเบี่ยงหลบปุ๊บฟอร์ดขับตามนะนี่ฮะแต่โชคดีไปเจอป้อมตำรวจซะก่อน
ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็ไปแจ้งความไว้แล้วนะคะที่สนประเวศกำลังรออยู่ตำรวจก็ตรวจสอบทะเบียนแล้ว
ปรากฏว่าทะเบียนรถคันนี้เขาจดทะเบียนในนามบริษัท
ทีนี้เลยต้องไปสอบถามต่อตามกันต่อว่าเอ๊ะแล้วให้ใครเป็นคนขับในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ
เดี๋ยววันนี้น่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมด้วยนะคะครับ